คืนนี้ไทยรัฐนิวส์โชว์อยากให้คุณภาคภูมิขยายนิดหนึ่ง
เรื่องของโครงการรับจำนำข้าวในช่วงเก้าปีที่ผ่านมา
รัฐบาลบางรัฐบาลอาจจะชื่ออื่นประกันราคาข้าวอะไรแบบนี้นะคะ
แต่คล้ายกันว่าเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ย

คือรวมแล้ว สี่จุดเก้า แสนล้านบาทเลยนะ
คือต้องยอมรับว่าโครงการที่เกี่ยวข้องกับการรับประกัน
หรือว่ารับจำนำสินค้าราคาพืชผลทางการเกษตร
ช่วงที่ราคามันตกต่ำแล้วต้องช่วยเหลือชาวบ้านเนี่ย

พอรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเข้ามาทำงานนะครับ
โครงการรับจำนำข้าวที่มีปัญหารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ก็เลยตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมา
ตรวจสอบความเสียหายต่างที่เกี่ยวข้องกับโครงการรับจำนำข้าว
ย้อนไปเลยเก้าปีห้ารัฐบาล
ใครเสียหายเท่าไหร่รับจำนำเท่าไหร่ประกันเท่าไหร่อะไรยังไง
เรานำเรื่องนี้นำข้อมูลเรื่องนี้มาให้ติดตามกันนะครับ

ตามที่คณะอนุกรรมการที่ตั้งขึ้นมา
เพื่อตรวจสอบความเสียหายจากโครงการรับจำนำข้าวเปลือก

ทั้ง ห้า รัฐบาลนะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ไล่ตั้งแต่รัฐบาลของนายทักษิณชินวัฒน์
รัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นะครับ
รัฐบาลของนายสมัครสุนทรเวศ
รัฐบาลของนายอภิษฎเวชาชีวะ
และมาถึงรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์
ตัวเลขในการตรวจสอบต่างเป็นแบบนี้ครับ
พบว่ามีปริมาณข้าวเปลือกทั้งหมด ห้า รัฐบาล เก้า ปีนี้นะครับ

ใช้เงินไปทั้งสิ้น เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพัน ล้านบาท

แต่ว่าสามารถระบายข้าวออกไปได้แค่ สองแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท
หรือขาดทุนเป็นเงินกว่า สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน ล้านบาท

แต่ถ้าแยกย่อยมาเป็นรัฐบาลชุดต่าง
ปรากฏว่าโครงการรับจำนำข้าวสมัยรัฐบาลของนางสาวยิ่งลักษณ์

คิดเป็นมูลค่ากว่า สามแสนสามหมื่นสองพัน ล้านบาท
มียอดจำนำข้าวเปลือกที่เข้าโครงการกว่า สามสิบหกล้านห้าแสนตัน
หรือขาดทุนเฉลี่ยตันละ เก้าพันหนึ่งร้อยสิบหก บาท
เนื่องจากรัฐบาลของคุณยิ่งลักษณ์นั้นรับจำนำข้าวทุกเมล็ด
และกำหนดราคาข้าวเปลือกไว้สูงถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน
ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิเนี่ยให้สูงถึงสองหมื่นบาทต่อตัน
รองลงมาเป็นรัฐบาลของนายอภิษฎเวชาชีวะนะครับ
ตอนนั้นรัฐบาลของนายพิสิทธิ์เนี่ยใช้ชื่อว่าโครงการรับประกันราคาข้าวนะฮะ
ทุนไปกว่า เจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อย ล้านบาท
มีชาวนาเข้าโครงการ สิบ ล้านตันเฉลี่ยขัดทุนตันละ เจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ บาทนะครับ
มาเป็นรัฐบาลของนายทักษิณนะครับมียอดขาดทุนกว่า สี่หมื่นห้าพันสองร้อย ล้านบาท
มียอดจำนำข้าวกว่า สิบสอง ล้านตันเฉลี่ยขาดทุนตันละ สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด บาท
รัฐบาลของนายสมัครขาดทุน สามหมื่นสามพันหกร้อย ล้านบาท
ยอดรับจำนำ สี่ ล้านตัน ขาดทุนไปเฉลี่ยสูงถึงตันละ แปดพันสี่ร้อยหกสิบห้า บาท
ส่วนรัฐบาลของพลเอกสุรยุทธ์เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะครับ
ทุนกว่า สี่พันสามร้อย ล้านบาท มียอดจำนำสองล้านหกแสนตัน
เฉลี่ยขัดทุนตันละ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเก้า บาท
จากตอนนั้นกำหนดราคาจำนำข้าวใกล้เคียงกับราคาตลาด
แล้วก็เร่งระบายข้าวได้อย่างรวดเร็ว
มีความเคลื่อนไหวจากสำนักข่าวต่างประเทศครับ

จบลงด้วยการรับผิดชอบเป็นการส่วนตัว

ผู้เชี่ยวชาญการเมืองไทยประจำมหาวิทยาลัยนเรศวร

อาจจะเป็นการยุติบทบาททางการเมือง
ของอดีตนายรัฐมนตรีของไทยคนนี้

สิ่งต่างที่จะออกมานั้น

คำพิพากษาที่จะออกมาในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้

วันศุกร์นี้นัดฟังคำพิพากษาพร้อมกัน

ค่ะอยากให้คุณผู้ชมเกาะติดหน้าจอของไทยรัฐทีวีนะคะ

วันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมตั้งแต่เช้าเลย